จากหลายบริษัทที่ทุกคนอยากร่วมงานด้วย

เสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ที่ไทยรัฐ